ย้อนกันหน่อยละกันคุณผู้ชมป้าบริโอด้านหลังนี้
เคยอ่านข่าวเขานะที่นนทบุรีเก่งฟ้าในตำนานที่มีแบบขับปาดหน้าปาดหลังมันมีภาพอยู่
อันนี้ อดีตที่ผ่านมาวีรกรรมอดีตขับปาดหน้าด่าคนอื่นแถวแถวนนทบุรี
แล้วรอบนี้ล่าสุดมาอีกแล้วคราวนี้เนี่ยพาลูกชายมาด้วย
แล้วเดี๋ยวจะให้ดูค่ะ วีรกรรมต่อไปนี้ทำไมทั้งจิกทั้งทึ้งหัวเขาแบบ นี้อะคะลองดูค่ะ ไปทำอะไรอ้าว
นี่ดูสิเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นลูกชายป้าไปทำอะไรผู้หญิง
รุมจิกรุมทึ้งแล้วนี่ป้าเอามือถือไปแล้วเห็นไหม

เนี่ยค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวีรกรรมล่าสุด

ป้าเนี่ยมีเรื่องกับเพื่อนในหมู่บ้าน
อยู่ที่บางบัวทองที่นนทบุรีนั่นแหละ
แล้วตัวคุณนาเดียเอาภาพจากกล้องวงจรปิดอันนี้มาร้องเรียน

บอกว่าถูกลูกชายป้าน่ะมาทำร้าย
จิกหัวหยุมหัวจิกหน้าชิงมือถือ

นี่เพิ่งเกิดขึ้นเลยพี่เบิร์ตเมื่อวันที่หนึ่งเอง

คุณนาเดียเนี่ยเล่าให้ฟังว่าบ้านของเธอกับบ้านป้าเนี่ยเป็นบ้านแฝด
ก็คือบ้านแฝดคืออะไรอะผนังบ้านด้านหนึ่งมันติดกันใช่ไหม

ลูกชายป้าเดินมาเก็บใบไม้ที่หน้าบ้านของเธอ
คุณนาเดียก็เลยบอกว่าไม่ชอบให้คนอื่นมาที่หน้าบ้าน

ปรากฏว่าลูกชายป้าเนี่ยด่ากลับมาแบบหยาบคล้าย

คุณนาเดียเห็นแบบนั้นก็เลยเดินออกไปหน้าบ้าน
แล้วก็ถ่ายคลิปกลับอ้าวถ่ายมาถ่ายกลับไม่โกง
แล้วก็พูดว่าเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวจะเอาคลิปนี้
ไปส่งให้นักข่าวแล้วจะไปแจ้งตำรวจด้วย
หลังจากนั้นคุณนาเดียโดนแบบนี้เลยค่ะ
โดนถีบจิกหัวแล้วก็ชิงมือถือ

ทางฝั่งแฟนของคุณนาเดียกลับมา

ป้าลูกป้ามาทำร้ายแฟนผมทำไมอะ
ปรากฏว่าลูกชายป้าก็กระโดดถีบ
หมัดหมัดที่กำลูกกุญแจ

เป็นหลายสิบปีนะครับ

ตอนคืนก็เคาะผนังบ้านนอนไม่ได้เลย
ไม่ว่าจะบ้านข้างๆหรือว่าบ้านข้างหลังบ้าน

จนตอนนี้เห็นว่าข้างบ้านอยู่

เพราะเพราะเพราะเรื่องนี้เลยครับเพราะแบบว่าแบบด่าเขา

ก็ด่าตะโกนด่าโหวกเวกโวยวายใส่เขาทั้งวัน
โอ้โห นี่ถึงขั้นประกาศขายบ้านเลยเหรอ คือ
เอาจริงนะเรื่องนี้มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่า
ครอยู่ก่อนอยู่หลังหรอกเพราะว่าทุกคนก็
มันก็ต้องมีมารยาททางสังคมเหมือนกันนั่นแหละ
แต่เรื่องของการทำร้ายร่างกายน่ะมันไม่ได้
จริงพอเราฟังทางฝั่งคนเจ็บนี่เขาเอาให้ดูนะ
ที่ผมโดนหมัดแล้วกำลูกกุญแจแล้วชกใส่หน้า
นี่เห็นไหมที่มันเป็นรอยแบบนี้

ฟังฝั่งคุณนาเดียไปแล้วใช่ไหมก็ต้องฟังฝั่งป้าบีโอบ้าง
ติ้งตอง ติ้งตองนี่นี่ตอนที่นักข่าวไปยืนกดกริ่งหน้าบ้าน
พี่เบิร์ตเห็นข้างบนป่ะนู่นป้าน่ะไปยืนอยู่บนระเบียงบ้าน ก็จะสอบถามว่
จะสอบถามไปทำไม จะเอาไปทำอะไร โอ้ยเสียงป้านะ
ไม่ใช่เพื่อนบ้านใครสักหน่อย แล้วก็มีการถ่ายภาพนักข่าว เออ
ถ่ายภาพฝั่งคุณนาเดียไปไม่เปิดประตูออกมาให้ข้อมูลค่ะ
นี่อันนี้ป้าถ่ายรูปอยู่

ก็เบื้องต้นทางฝั่งผู้เสียหายคือคุณนาเดียเอง

เดี๋ยวคงต้องพึ่งตำรวจให้มาช่วยแก้ไขปัญหานี้ด้วย

อันนี้ที่ไปลงบันทึกประจำวันไว้นะคะ